ติดตามความคืบหน้าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในท้องที่ของสภแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เราเล่าไปเมื่อวานก็คือมีรถจักรยานยนต์สองคันขับตามกันมา
ปรากฏว่าสองคันเนี่ยเกี่ยวกันคันหนึ่งเนี่ยล้มแล้วก็มีน้องผู้หญิงสองคน ล้มไปด้วยคุณผู้ชม
พอล้มไปแล้วก็มีรถตามหลังมาเป็นรถกระบะทับน้องจนน้องสองคนเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คดีนี้ญาติของผู้เสียหายบอกว่าไปแจ้งความที่สพแม่ปิงตั้งแต่วันเกิดเหตุ

สองหลักฐานต่างไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานวัตถุต่าง
ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยต้องไปตามหามาเองอะค่ะที่สุดแล้วเขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ก็เลยตัดสินใจไปร้องต่อนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

วันนี้นายอัจฉริยะเนี่ยนะคะก็เลยพานางจิตตานานเล่าลีเป็นป้าของน้องทั้งสองคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เดินทางไปพบกับพลตำรวจตรีพานุเดชบุญเรืองซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ไปเพื่ออะไรแน่นอนนะฮะก็ไปเพื่อขอความเป็นธรรม
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาอย่างที่ฉันบอกไปคดีไม่คืบ
ญาติของคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็ต้องไปหาหลักฐานต่างเอง
อกจากนี้คุณอัจฉริยะยังบอกด้วยนะว่าหลังจากที่ไปสอบถามความคืบหน้าที่โรงพักแม่ปิง
กลับถูกผู้กำกับโรงพักแม่ปิงเนี่ยต่อว่ากรณีที่นำหลักฐาน
ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์ในเพจของชมรม
วันนี้คุณอัจฉริยะก็เลยบอกว่าต้องนำตัวผู้เสียหายมา
เข้าพบกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
เพื่อขอร้องขอร้องให้ผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
มาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเองเพื่อความเป็นธรรมกับญาติญาติ
ส่วนพลตำรวจตรีพานุเดชบุญเรืองก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
นี้บอกว่าตอนนี้รับเรื่องไว้แล้วนะและจะเร่งคลี่คลายคดีนี้
โดยเฉพาะการไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อตามหารถคันที่ชนแล้วก็หนี
เรื่องนี้ท่านบอกเลยนะว่าท่านจะลงไปสั่งการที่โรงพักแม่ปิงด้วยตัวเอง
อย่าลืมถามผู้กำกับด้วยนะว่าเหตุฉะไหนคดีนี้ถึงไม่มีความคืบหน้า
เหตุฉะไหนคดีนี้ต้องให้ญาติผู้เสียชีวิตไปตามเก็บหลักฐานด้วยตัวเอง
แล้วตำรวจมัวทำอะไรอยู่แต่เอาล่ะความคืบหน้าที่มันเกิดขึ้น
ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานบอกว่ามีพยานบุคคลที่ขับรถตามหลังมา
แล้วก็เห็นเหตุการณ์ล่าสุดเดินทางให้ข้อมูลกับตำรวจแล้ว
ขณะนี้ทราบตัวผู้ครอบครองรถกระบะสีดำคันก่อเหตุแล้ว ว่าเป็นตำรวจเอ้านี่ไง
ว่าเป็นตำรวจยศพันตำรวจโท พันตำรวจโทนี่ก็สารวัตรนะ
และจะติดต่อขอมอบตัวในช่วงเย็นวันนี้ที่ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ก็ถือว่ามีความคืบหน้านะหลังจากที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ารับเรื่อง
คดีแบบนี้เนี่ยคดีที่มันเกิดขึ้นกับตาศรีตาสาต้องให้ ตำรวจระดับนายพลมาดูแลเหรอ
เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะถ้าพูดถึงมันไม่ได้ใหญ่มาก
แต่ว่ามันมีผู้เสียชีวิตแล้วครอบครัวของเขาเนี่ยและเป็นลักษณะของชาวไทยภูเขาด้วยนะ
ไม่ยากเลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแค่นี้ก็ชัดแล้วแล้วป้ายทะเบียนมันก็ชัดมากอะค่ะ